คุณผู้ชมเคยรักใครจนถึงขั้นจับมือกันไปสาบานไหมคะ
คือมีคู่รักคู่นี้เขารักกันมาตั้งแต่มัธยม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยแต่งงานกัน
รักกันมากถึงขั้นจูงมือกันไปสาบานบอกว่า
ถ้าใครนอกใจ ต้องมีอันเป็นไปต้องตายต้องตายสถานเดียว
ล่าสุดฝ่ายชายระแวงคิดว่าฝ่ายหญิงน่าจะมีผู้ชายคนใหม่
บุกมาแทงฝ่ายหญิงอะค่ะยี่สิบเอ็ดแผล
ตายคาบ้านต่อหน้าต่อตาน้องสาวของฝ่ายหญิงนะคะ
แล้วก็หนีไป โอ้โหเรื่องนี้ครอบครัวบอกรับไม่ได้
กระทำมันโหดเยี่ยมเกินไปหรือเปล่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตจากการถูกแทงนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวยุวดีหรือว่าคุณโบอายุสามสิบปีค่ะ
สภาพคือถูกแทงพลุนยี่สิบเอ็ดแผลที่หน้าบันไดบ้านนะคะ
แล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบถึงยี่สิบนิ้วอยู่ในสภาพบิดงอ
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะคะที่ยังคงอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
ก็ร้องไห้ตลอดเวลานะคะเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตอนแปดโมงเช้าเนี่ยเธออยู่ในห้องน้ำอยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงพี่โบ
พี่สาวเธอร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยเธอก็ตกใจวิ่งออกมาดู
ก็เห็นนายเอ๊ค่ะสามีพี่โบเนี่ยวิ่งหนีลงจากบันไดบ้านด้วยอาการรีบร้อน
ก่อนจะขับกระบะสีแดงหลบหนีไปเธอก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องนอนของพี่สาว
โอ้โหแทบช็อกสภาพพี่สาวคือเลือดเลือดท่วม
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ขาดใจตายต่อหน้าเธอเลยค่ะ
ได้ยินเสียงคนเปิดประตู หนูคิดว่าพี่หนูเป็นคนเปิดอืม
เข้าห้องน้ำข้างล่าง ครับ แล้วหนูได้ยินเสียงพี่สาวหนูกรี๊ด หนู
เลยเปิดประตูห้องน้ำออกมา เปิดห้องไปเห็น
พี่เขยหนูกำลังแทงพี่สาวหนู แล้วพี่สาวหนูก็ตะโกนบอกว่าให้
เราส่งคุณแซ
นัทวินลงพื้นที่นะคะ ได้ภาพ
กล้องวงจรปิดมาตอนตีห้าสามสิบสามนาที
ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งโบผู้ตายที่บ้าน
กระทั่งแปดโมงสิบสี่นาทีก็จะได้ยินเสียงผู้ตายร้อง
เร่งเครื่องออกจากบ้านอย่างรวดเร็วนะคะ

ขับกระบะสี่ประตูสีแดงออกจากบ้านไปด้วยความเร่งรีบค่ะ
คุณแซคไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

ห้องนอนของผู้ตายอยู่ติดกับห้องนอนของน้องสาวเลยนะคะ

แม่บอกลูกเขยเนี่ยทำงานอยู่โรงปูนที่สระบุรี
สองคนนี้เขารักกันมาตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมแล้ว
แต่งงานกันเมื่อ๓ปีก่อน๒๐ตุลาคมปีหกสาม
จนกระทั่งลูกสาวแม่น้องโบเนี่ยสอบบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนในจังหวัดลบบุรี
แต่หลังทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อย

เวลาเจอหน้ากันทีก็จะชอบขอเช็คโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็โทรจิกโทรเช็คน้องโบแทบทั้งวัน

จริงทั้งแม่แล้วก็ญาติญาติเคยเตือนแล้วบอกว่าต้องระวังนะ
เรื่องการใช้คำพูดคำจาแล้วก็ความรุนแรงในครอบครัว
ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ปกติน้องโบลูกสาวแม่เนี่ยจะไปนอนที่บ้านลูกเขย

ก็จะกลับมากินข้าวที่บ้านลูกเขยบ้างบ้านแม่บ้าง
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไร
ตอนแรกก็คิดว่าปรับความเข้าใจกันแล้ว
ไม่คิดเลยว่าเอ๊จะทำกับลูกแม่ขนาดนี้
ทีนี้ในเอ๊ค่ะก่อเหตุเสร็จขับกระบะสีแดง

หนีไปถึงพระนครศรีอยุธยานะ
แล้วอยู่สติแตกคุณคิง
ขับรถพุ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยพอดีเป็นหลังบ้านญาติ

พอรู้เรื่องก็เลยนี่นี่ดูสภาพรถสิ

ครับแต่ญาติญาติลงไปช่วยกันขึ้นมาได้ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
ซึ่งตำรวจก็มารับตัวไปสอบสวนที่สพบ้านกลุ่มที่ลบบุรีนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปที่สพบ้านกลุ่มด้วยก็ไปเจอกับ ญาติญาติของนายเอ๊เนี่ย
ก็มารอเหมือนกัน พอนายเอ๊มาถึงปุ๊บตำรวจก็พาเข้าห้องเลย
ทำให้แม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ย ได้เข้าไปคุยผ่านด้านหน้าห้องคุมผู้ต้องขังเท่านั้นเอง
นายเอก็พูดไปร้องไห้ไปนะคะแล้วก็บอกผมขอโทษ
ผมขอโทษแต่ถ้าใครไม่ใช่ผม
คงไม่รู้ว่าผมเจออะไรมาบ้าง
ไม่เดี๋ยวแม่จะบอกเขานะ ว่า เอออย่าไปคิดสั้นนะลูก เออไม่ถ้าเกิดได้นั่นนะเดี๋ยวเราใช้เวรใช้กรรมเราเดี๋ยวเราก็หมดเตือนแล้วว่าเลิกกับเขาที่ฝ่ายอย่า
ไปทำอย่างนั้น ไม่พี่คิดว่าเอ๊น่าจะมีความคิดมากกว่านี้ทำไมถึงตัดอนาคตตัวเอง
ไม่นึกถึงคนข้างหลังละเอ๊มันเกิดขึ้นแล้วจะให้พวกพี่ทำยังไง
แล้วทำไมเอ๊ะทำกูอะฮะ

ซึ่งเนี่ยค่ะแม่ของนายเอ๊นะคะก็ พยายามเกลี้ยกล่อมว่า
อย่าไปคิดสั้นอย่าไปทำแบบนั้นนะในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้ว
คือจะเห็นว่าญาติญาติเองก็ไม่ได้เข้าข้างนายเอ๊
ก็คือบอกทำไมไม่คิดทำไมตัดอนาคตตัวเองไปทำเขาทำไม
คือแม่บอกว่าปกติแล้วเนี่ยลูกชายกับลูกสะพ้ายจะนอนอยู่ที่บ้าน
ตีห้าครึ่งลูกชายจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกสะพ้ายที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อให้เตรียมตัวไปสอนแล้วลูกชายก็จะขับรถไปทำงานที่สระบุรี
ก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกวันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้เนี่ยลูกชายย้อนกลับมาก่อเหตุแบบนี้
ก่อนหน้านี้สองคนเนี่ยเคยไปสาบานต่อหลวงพ่อรอดบอกว่าจะรักกันจนวันตาย
ใครนอกใจต้องตายกันไปข้างหนึ่งแล้วพอลูกชายเริ่มระแวงว่าโบอาจจะมีผู้ชายใหม่
แม่ก็เตือนแล้วนะบอกไม่เป็นไรนะเอ๊ถ้าเขามีใหม่เราก็แค่เลิก ก็เลิกกันไปเท่านั้นเอง อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าลูกชายจะทำได้ขนาดนี้ พ่อนายเอ๊ก็เล่าเหมือนกันว่าเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา
เอาเท่าที่พ่อรู้มาที่พ่อได้ยินมาเนาะ ช่วงปีใหม่เนี่ยสองคนเขาไปเที่ยวเพชรชบูรณ์กัน
แล้วลูกชายพ่อก็แกล้งหลับเห็นว่าเมียเล่นมือถืออยู่แล้วแอบมอง ว่าเมียคุยกับใครอ๋อ ครับ
แอบเห็นว่าแชทคุยกับผู้ชายที่บ้านอยู่ใกล้กัน ส่งมาถามลูกลูกสะใภ้บอกว่า กินยาคุมหรือยัง
เขาบอกว่าในแชทอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างจากฝั่งครอบครัวของในเอ๊คนก่อเหตุนะ
บอก มีแชทจากผู้ชายส่งมาคุยกับเมียว่า กินยาคุมหรือยัง
นายเอ๊ก็เลยจับได้เลยว่านี่มีคนอื่นนี่เลยลุกขึ้นมาเลยจากที่แกล้งหลับอยู่ลุกพรวดขึ้นมา
บอกเฮ้ยนี่มีคนอื่นเหรอ ผู้ตายก็ตกใจวิ่งหนีตะเลิศจนพังกระโจม
กระทั่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาลูกชายไปพูดกับเพื่อนที่ทำงานบอกถ้ากูไม่ตาย
เมียกูก็ต้องตายเพราะกูจับได้แล้วว่าเมียกูเนี่ยคุยกับใคร
พ่อก็เลยคิดว่าสงสัยลูกชายคงจับได้ว่าเออลูกสะพ้ายแอบคุยกับคนอื่น
แต่ผู้ชายคุมโปรงแต่ตามองคอยมองดูฟังเสียงพอเห็นจอปุ๊บคว้าจอได้ก็
มุ้งกระโจมขาดออกไปเลยก็เอาโทรศัพท์ไปเปิดดูดูแชททั้งหมด
จับในแชทได้ทั้งหมดว่าอ๋อติดกับผู้ชายคนนี้คนนี้เขาคงจะมาจับได้อย่างเงี้
ว่ายังยังติดต่อยังคุยกันอยู่
ถ้าเกิดผมไม่ตายอะเมียผมต้องตาย เพราะว่าผมจับได้แล้ว
เนี่ยเขาเขาคุยให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเขาโทรมาบอกเมื่อกี้บอกว่าลูกชายพูดไว้เมื่อวันเมื่อวันพุธ
จังหวะที่ตำรวจนำตัวในเอออกมาสอบปากคำค่ะทีมข่าวก็พยายามถามถึงแรงจูงใจนะคะ
แต่ว่านายเอ๊ไม่ยอมตอบอะไรเลยแล้วก็เดินเข้าไปในห้องสอบสวนแบบเงียบ
ซึ่งตำรวจใช้เวลาสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะ
ตำรวจบอกนายเอ๊ไม่พูดอะไรเลยนะเอาแต่เงียบไม่ยอมสบตากับตำรวจด้วย
พ่อนายเอ๊ทำได้แค่ยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าห้องสอบสวนค่ะ
แล้วสุดท้ายนายเอ๊ก็บอกตำรวจว่าขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ